คุณป้านะครับอายุห้าสิบสองปีแจ้งความจับหลาน
คือพาพวกมาทำร้ายคุณป้านะครับ
จากเหตุอะไรที่ดินมรดกครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับช่วงที่นางดาวเรืองแม่นสอนท่านอายุห้าสิบสองปี
พาผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนทุ่งนางามอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีครับ
เข้าไปที่บ้านของหลานสาวเป็นลูกของน้องสาวอะนะ
หลังจากได้ยินเสียงเหมือนถูกทุบบ้าน
แต่พอเข้าไปนะครับโอ้โหก็มีปากเสียงเถียง
ถึงขั้นถูกหลานเนี่ยพาพวกรุมทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าขัดแย้งเรื่องสิทธิในที่ดินมรดกครับ
หลังเกิดเหตุนางดาวเรืองไปแจ้งความนะครับ
กับตำรวจสภลานศักดิ์แต่คดีไม่คืบหน้า
ก็เลยมาร้องทุกข์ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเพื่อขอความเป็นธรรม
ชี้แจงแบบนี้บอกว่าเมื่อสิบปีที่แล้ว
นางสาวการดาแม่นสอนนะครับเป็นน้องสาวของเธอนี่แหละ
มาขอปลูกบ้านในที่ดินของแม่นะครับ
หน้าบ้านเนี่ยร้อยตารางวาซึ่งเป็นที่ดินสอบประกอบของแม่
มีชื่อเป็นผู้ครอบครองต่อมานางสาวการดานะครับ
เสียชีวิตไปบ้านหลังที่ปลูกก็ลื้อถอนทิ้งนะครับ
เหลือที่ดินว่างเปล่า จากนั้นนางสำรานแม่ของเธอเนี่ย
ล่าสุดแม่เสียแม่เสียปีที่แล้วยุ่งสิครับคุณผู้ชมฮะ
เมื่อสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลานเนี่ยซึ่งในจำนวนนี้เป็นลูกของนางสาวการดา
และย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้โดยอ้างว่าก็บ้านแม่ฉัน
นี่อ้างแบบนี้สร้างไว้แล้วเนี่ยแล้วมาทุบต่อเติมบ้าน
โดยไม่บอกกล่าวเอาเรื่องเป็นยังไงฟังนางดาวเรืองหน่อยครับ

ฉันอยากให้คดีนี้มันคืบหน้าไปจ้ะ
ฉันกลัวฉันอยู่ไม่เป็นสุข

เรื่องที่ดินกับเรื่องบ้านของแม่ค่ะ

หลานมันฮุบบ้านมาสองสามเดือนแล้ว
แค้นมากอยากได้บ้านแม่คืน
แล้วก็ลูกอีกคนนึงต้องไปซุกหัวนอนที่อื่น
ฝั่งหลานสาวเนี่ยชี้แจงแบบนี้
คุณผู้ชมบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนางดาวเรืองเนี่ยถือขวานมาหาเรื่องก่อน
มีปากเสียงเถียงกับพวกของเธอ
แล้วก็เกิดเหตุชุลมุนยื้อแย่งขวานกัน

นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สามก็อยู่ในเหตุการณ์

จะแจ้งความกลับนางดาวเรืองเหมือนกันฐานทำร้ายร่างกาย
หลังจากนี้ตำรวจสพลานศักดิ์จะเรียกทั้งคู่นะครับ